ดูเรื่องของหนุ่มคนนี้หน่อยนะคะดูกันที่อุบัติเหตุนี้
เขาบอกเขาขับรถเก๋งแล้วมันเป็นตัวโค้งที่แบบโค้งเอสเลย
เอออันตรายอะ แล้วมันกลางคืนอะใช่ค่ะ
กลางค่ำกลางคืนคือเจ้าตัวก็กลายเป็นว่ารถมันพลิกคว่ำ
ไม่ชินเส้นทางด้วยตกตรงทุ่งนา
แล้วทำยังไงเนี่ยตกสภาพนี้เลยนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าตัวค่ะคือหาโทรศัพท์ไม่เจอเพราะมันมืดไปหมด
คุณผู้ชม รถสภาพนี้เลย
ดีนะเจ้าตัวไม่เป็นอะไรแล้วปรากฏว่าหาโทรศัพท์ไม่รู้จะ
จะโทรความขอความช่วยเหลือยังไงอะมันมืดไปหมดอะ
สุดท้ายไปเจอวัดก็เลยเดินไปตะโกนบอกพระในกุฏิ
พระสงฆ์ตกใจค่ะนึกว่าผีสวดมนต์ไล่อีก
อะเนี่ยอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นตอนดึกเลย
นี่คือตอนที่เขากำลังจะออกมาจากรถเหรอคะ?
น่าจะพยายามดิฉันก็คิดว่าอาจจะพยายามหาสิ่งของสำคัญของตัวเอง
แล้วก็คงแบบทั้งหาโทรศัพท์ด้วยอะไรด้วยเห็นไหม

แล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นคือเขาก็มาช่วยเหลือ

ใช่มันมืดจริงนะคะพลิกคว่ำกลางทุ่งนาเลย

ตอนตีหนึ่งได้นะคะที่ จังหวัดแพร่ คือเจ้าหน้าที่เขาก็รับสายด่วนนะคะ บอกว่าเกิดอุบัติเหตุบริเวณโค้งตัว เอส ตรงเนี้ยใกล้ๆกับร้านปิ้งย่างหมูกระทะนะ คะที่ เส้นทางไปบ้านวังวน ซึ่งเป็นจุด อันตราย เขาบอกว่าบริเวณแถวเนี้ยมันจะเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อย แล้วตรงนั้นค่ะ เจ้าหน้าที่ไปถึงก็ไปเจอกับรถเก๋ง Honda City ที่เปิ่น ขับรถ ซบสายบ้านเหรอเนี่ย ผมมีผมมีใคร เป็น เป็นล้อที่เขากันเนาะ กันฟางสีขาวคันนี้แหละ ที่เสียหลักข้ามราวเหล็กตกไปที่ทุ่งนา พลิกหงายท้องอย่างที่เห็นนะคะ ยางรถยนต์เนี่ยที่เอามาวางก็คือเอามาวางไว้เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นทาง
โค้งนะก็ลดความรุนแรงแล้วก็ถูกชนเหมือนกันโอ้โหเธอตกเกลื่อนกระจายข้างทางเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยคนขับเป็นผู้ชายอายุยี่สิบสี่ปีเจ้าตัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะสอบถามได้ ความแบบ นี้ว่า เขาขับรถมาส่ง เพื่อน นะคะ และตอนกลับเนี่ยเขาใช้เส้นทางตรงนี้ คือไม่ ชินเส้นทางจริงๆ ก็ไม่รู้ค่ะ น้องน้องไปขอความช่วยเหลือ เดินเดิน ไปขอความช่วย เหลือแล้วครับอ๋อ เราเรา ไปถึงวัดกะอ๋อแล้วตู้เจ้าว่าจะ ไดอืมด้วยว่าตรงนี้มันโค้ง อันตราย เสียหลักไปชนจอมปลวกใกล้แผงเหล็กทางโค้งก่อน ก่อน ที่รถเนี่ย มันจะพุ่งลอยไปชนต้นไม้แล้วก็อ๋อตู้เจ้านึกว่าเขา เป็นผี
ลิกคว่ำอย่างที่เห็น เจ้าตัวบอกพยายามหาโทรศัพท์อะโทรขอความช่วยเหลือหาไม่เจอทำยังไงอะก็เลยเดินไปตามถนนท่ามกลางความมืดแบบนั้นแหละ แล้วไปเจอวัดค่ะ เข้าไปขอความช่วยเหลือจากพระสงฆ์ตะโกนเรียกอยู่ข้างกุฏินั่นแหละว่าช่วยผมด้วยรถพลิกคว่ำตกโค้งกลางทุ่ง แต่ดันมีเสียงพระในกุฏิบอกว่าตายไปแล้วจะมาหลอกกันทำไม อืม โอ้ ตามด้วยเสียงสวดมนต์สวด

ตู้เจ้านึกว่าเขาเป็นผี อ๋อมันมันดึกแล้วเนาะแม่งก็ อืม เป็นผีแล้วไหมเนี่ยหยังเนี่ยนะ เออนึกว่าผีไปหลอกเปิ่นเนี่ยเนาะ แม่น
โอ้โหคือมันพีคแรกที่เกิดอุบัติเหตุแต่พีคสองที่หลวงพ่อคิดว่าเป็นผีนั่นแหละเออ